สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้พืชผลการเกษตรหลายชนิดก็จะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะคะ
คาดว่าต้นเดือนธันวาคมก็จะหนาวมากขึ้นนะ
แต่ช่วงนี้ทำใจอดทนรอคอยให้ฝนเนี่ยผ่านพ้นไปก่อนนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกอยู่ค่ะ
จะเห็นว่าทางตอนบนของประเทศไทยนะคะจะมีลักษณะว่าสีเขียว
สีเขียวนี่หมายถึงอากาศจะค่อนข้างเย็นเพราะฉะนั้นจะเย็นมากหน่อยแถบภาคเหนือ
ส่วนกลางอีสานและก็ภาคใต้นะคะช่วงนี้อากาศก็จะมีร้อนมีฝนแล้วก็มีหนาวสลับกันไป
แต่สิ่งที่ต้องระวังคือภาคใต้ค่ะภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้ในช่วงสายสายฝนจะตกจะเทลงมาแถบสุราธานีนะคะ
เนื่องจากว่ายังคงมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดผ่านอยู่
ส่วนภาคอีสานก็จะมีฝนตกช่วงค่ำถึงดึกเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลโดยละเอียดนะคะว่าแต่ละภาคสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรมีความแตกต่างยังไงกันบ้าง
การกันตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้เลยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิใกล้เคียงกันนะคะ
ดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นค่ะกลางวันร้อนมีฝนเล็กน้อยนะคะ
เกษตรกรต้องดูแลสุขภาพในช่วงที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
และต้องระมัดระวังโรคราน้ำค้างและศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ
ให้ใช้วัสดุคลุมดินกันน้ำระเหยในช่วงฤดูแรงนี้ด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะอากาศเช้าตอนเช้าเช้านี่อากาศจะเย็นนะคะ
ส่วนตอนกลางวันก็ร้อนปนฝนเล็กค่ะ
คลื่นลมสงบนะคะเกษตรกรไม่ควรที่จะตากพืชผลการเกษตรกลางแจ้ง
และให้ระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนเช่นกัน
เปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกเพิ่มออกซิเจนให้สัตว์น้ำ
แล้วก็ระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกตลอดช่วงทั้งสองฝั่ง
จุดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตรยังคงต้องระมัดระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

และให้ป้องกันน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงโรคพืชจากเชื้อรากันด้วยนะคะ